ส่วนการเลือกตั้งสอสอของไทยนะครับ
คณะผู้สังเกตการเลือกตั้งนานาชาติ
ได้ออกมาแถลงตำหนิการทำงานของกรกต.
และบุคคลที่เกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้ง
ว่าขาดความโปร่งใสในหลายกรณี
ส่งผลให้ขาดความน่าเชื่อถือ

ในฐานะผู้นำภารกิจสังเกตการการเลือกตั้งนานาชาติ
พร้อมด้วยนางจันดานีวาตวลา
เครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้ง
แถลงรายงานแสดงความยินดีกับการเลือกตั้ง

ยังคงเชื่อมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
และต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศ
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า

สวนทางกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม

และบัตรเสียที่มีมากถึงสองล้านแปดแสนใบ
นอกจากนี้คณะผู้สังเกตการการเลือกตั้ง

ในการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่ไม่ถูกต้อง
ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นจนทำให้เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือ
และอันเฟรลได้ขอให้กรกตแถลงผลเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
เพื่อประคับประคองให้สาธารณชนมีความเชื่อมั่นต่อไป
Like to know more. What is the procedure? What is the data? Um, we have no reason to believe it affects the overall outcome. We just we need more at this time. Uh, results have not been fully issued, and um, the the main problem was on Sunday night they were not able to release results. ขณะที่สื่อต่างชาติยักษ์ใหญ่อย่าง บี บี ซี เอ เอฟ พี
รวมไปถึงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์
รายงานบทสัมภาษณ์นายทักษิณชินวัฒน์
พูดถึงผลคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้ว่า
มีความผิดปกติในการนับคะแนนอยู่หลายจุด
ถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะคะแนนโหวตของพรรคพลังประชารัฐ
ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างไร้ที่มา
และการที่บัตรลงคะแนนมีจำนวนมากกว่า
ผู้ที่มาลงคะแนนในวันดังกล่าว

สิ่งนี้อาจทำให้ประเทศขาดความน่าเชื่อถือ
รู้สึกประหลาดใจและไม่อยากจะเชื่อว่า

เอื้อต่อการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลทหาร

ด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

รับว่าได้รับประสานจากกรกต.
ให้ตรวจสอบเรื่องระบบรายงานผลคะแนนการเลือกตั้ง
ที่รายงานผลคะแนนการเลือกตั้งขณะทำงาน

ซึ่งเป็นผลมาจากการเข้าโจมตีระบบของแฮคเกอร์
ตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันพบมีการแฮ็กระบบจริง
โดยมีต้นทางจากทั้งในและต่างประเทศ

แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองหรือไม่
เนื่องจากไม่ต้องการกล่าวหาอย่างเลื่อนลอย
แต่ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน